คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าไม่รู้ว่าจะจบดีหรือว่าไม่จบดีนะคะ
หลังจากที่มีการสาดสตอเบอรี่ใส่กันยกใหญ่บนโลกโซเชียลแล้ว
ก็กลายเป็นประเด็นดราม่าระหว่างคุณหมูอาซาว่าและสาวใหม่ดาวิกา
ล่าสุดค่ะคุณหมูอาซาว่าเองได้ออกมาโพสต์รูปภาพของสาวใหม่
ที่อยู่ในชุดของแบรนด์อาซาว่า
ลงใน อินสตาแกรม ส่วนตัวไปดูกันสิว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไงดีคะ สำหรับหมูพลพัฒน์เจ้าของแบรนด์ดังอาซาว่าที่เพิ่งจะมีประเด็นกับนางเอกสาวใหม่ดาวิกา ได้โพสต์ภาพนางเอกพันล้านที่สวมชุดสีขาวใส่ร่วมงาน Global Event ของไอศกรีมยี่ห้อดัง ในเทศกาลหนังเมืองคานส์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวที่ใช้ชื่อว่า แอทพลพัฒน์อาซาว่าพร้อมข้อความบรรยายและติดแท็ก
ของใหม่ดาวิกา ว่าเธอได้เฉิดฉายชุดของอาซาว่าซึ่งตัดเย็บพิเศษเพื่องานนี้
พร้อมเคปผ้าไหมชิฟฟ่อนสีขาวด้านหลังร่วมงานอีเวนท์ที่เมืองคาน
และขอบคุณไปยังนิตยสารโบ๊คไทยแลนด์
โดยติดแท็กไปยังกุลวิทย์เหล่าสุขศรีบรรณาธิการบริหารนิตยสารโวกไทยแลนด์
รวมถึงขอบคุณทีมงานไอศกรีมยี่ห้อดังทุกคนสำหรับโอกาสในครั้งนี้
ซึ่งภายหลังผู้จัดการส่วนตัวของใหม่ดาวิกาก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความขอบคุณด้วยค่ะ
แต่ที่ประกาศตัวเป็นทีมดาวิกาแบบชัดเจนก็คือไมเคิลสุวรรณเมธานนท์
พี่ชายแท้ของพระเอกสุดติสซันนี่สุวรรณเมธานนท์
ที่เคยร่วมงานกับนางเอกพันล้านมาก่อน
ได้โพสต์ภาพของตัวเองขณะที่ยืนอยู่หน้าโปสเตอร์หนังฟรีแลนซ์
ซึ่งเป็นภาพใบหน้าของนางเอกคนดังพร้อมข้อความว่า
บางครั้งการเป็นผู้มีอิทธิพลในสายงานใดเป็นผู้ใหญ่ได้รับความนับถือจากคนในวงกว้างขนาดไหน
สิ่งที่ทำให้คนนับถือได้ก็คือความใจกว้างและการเว้นทางเดินให้กับเด็ก
เด็กจะผิดจะถูกใดว่ากล่าวตักเตือนพูดคุยได้
แต่อย่าใช้วิธีฆ่าให้ตายไล่กันอย่างจนตรอก

สตอเบอรี่เป็นผลไม้ที่ดีมีคุณค่า
อย่าเอามาเป็นสัญลักษณ์ที่แย่เพื่อยกตัวเองให้เหนือคนอื่นเลย
ซึ่งก็มีเสียงเชียร์จากเหล่าฟอลลอเวอร์ที่เข้ามาเห็นด้วย
พร้อมกับส่งกำลังใจให้สาวใหม่กันแบบรัวๆเลยล่ะค่ะ ในขณะที่อดีตคู่กรณีของใหม่ดาวิกา
เพราะเหตุการณ์รักสามเศร้ายังสาวกัจจังจีราพิทักษ์พรตระกูลก็โพสต์ข้อความลงบนเฟซบุ๊กของตัวเองอีกครั้ง
เพื่อย้ำว่าก่อนหน้านี้ที่เธอโพสต์ว่าความจริงเริ่มเปิดเผยใครทำอะไรไว้ก็ต้องรับกรรมของตัวเอง
ไม่ได้เป็นการแขวะนางเอกคนดังและทันทีที่มีกระแสทั้งบวกและลบ
จึงขอยืนยันเจตนารมณ์ว่าไม่ได้ต้องการมีเรื่องกับใครทั้งสิ้น
และไม่คิดจะใช้ประเด็นนี้เพื่อออกงานอีเวนต์หรือออกรายการเคลียร์ใจที่ไหน
และขอยุติประเด็นดราม่าแต่เพียงเท่านี้ก่อนจะขอบคุณที่มีคนเข้าใจ
และส่งกำลังใจมาให้เธอด้วย แม้จะออกตัวว่าไม่อยากออกงานอีเวนต์เพื่อตอบประเด็นนี้
แต่ทั้งนี้สาวกัจจังมีรายชื่อเป็นหนึ่งในเซลปดาราที่จะมาร่วมงานฉลอง ยี่สิบ ปี
แบรนด์แว่นตาระดับ high-end ในค่ำวันเสาร์ที่จะถึงนี้ ซึ่งก็ไม่แคล้วที่สุดท้ายนักข่าว
คงต้องขอให้เธอออกมาเคลียร์ชัดถึงดราม่ารอบนี้อีกครั้งค่ะ